เพราะฉะนั้นมื้อเที่ยงคุณนึกถึงอะไร
ทั้งสองท่านส่วนใหญ่ตอนเที่ยงทานอะไร
ทานเมนูง่ายไงพวกจานเดียวคุณชนะ

มันมีมากมายหลายเมนูแต่เที่ยงส่วนใหญ่

เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คิดเหมือนผมแหละชอบทานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
เรียกได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวปราบเซียนเลย

กับร้านก๋วยเตี๋ยวแคะสี่พระยา
เฮ้ยจะปราบเซียนขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
วันนี้เราจะพาไปทานเมนูบะหมี่ที่สุดปังที่สุดในเขตบางรักกันค่ะ
ที่บอกว่าปังเพราะได้เยอะ
แถมมีชื่อเก๋ว่าบะหมี่แปดเซียนเหยียบเมคากันเลยทีเดียว
อยากจะรู้จังเลยค่ะว่าชื่อบะหมี่แปดเซียนเหยียบเมคานั้นได้มายังไง
เราลองไปถามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแคะสีพระยากันเลยดีกว่า
ครับ สวัสดีครับอ่าผมธีรพงษ์แจ่มเจริญยิ่งนะครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแคระสี่พระยาครับ
แปดเซียนหยิบเมคานี่คือเริ่มมาจากที่ผมอยากจะทานเองนะครับผม
แล้วก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวให้ชามใหญ่ขึ้นนะครับผม
ก็คือมีใส่ลูกชิ้นห้าอย่างแล้วก็ใส่ขนมจีบนะครับ
แล้วก็เราใส่เกี้ยวทอดใส่ไข่ดาวลงไปด้วยนะครับผม
แล้วเห็นว่ามันสวยดีก็เลยถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งตามไลน์ไปให้เพื่อนดู
เพื่อนก็เลยบอกว่าเอ้ยน่ากินดีน่าทานดีนะครับผม
ก็เลยบอกว่าทำขายสิเราก็เราก็เลยบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าชื่อเมนูชื่ออะไรดี
เพื่อนเราบอกใส่ของกี่อย่างบอกใส่ของแปดอย่าง
เพื่อนก็เลยตั้งชื่อให้ว่าแปดเซียนเหยียบเมคาไปเลยนะครับผม
ผมว่าเออโอเคชื่อนี้ดีมากเลยตั้งชื่อนี้มาครับ
ตอบรับดีมากนะครับผมก็คือคนชอบว่าได้กินของครบเครื่องดี

ตอนแรกคนเขาก็มาดูเขาก็แบบเอ๊ะทำไมถ้าตัวราคาแบบอย่างเช่นเจ้ายุทธจักร
หรือว่าราคาจักรพรรดิอะไรเงี้ยเขาบอกเอ๊ะทำไมราคาค่อนข้างสูง
แต่เวลาเขามาเห็นของจริงแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าอ๋อรู้แล้วว่า
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะไม่ได้เน้นตัวบะหมี่เยอะมากนะครับผม
จะให้สมดุลกับลูกชิ้นเราจะเน้นลูกชิ้นเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือ
ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทาน ลูกชิ้นมากกว่าเส้นนะครับผม
ก็คือทานเครื่องเยอะพอคนมาเห็นของจริงมาดู
แล้วเขาก็เวลาทานแล้วรสชาติด้วย
ว่าเราลูกชิ้นแตกต่างกับลูกชิ้นตลาดทั่วไปนะครับผม
ก็เลยพอมากินรสชาติแล้วก็เลยว่าเออสมราคา
กลายเป็นมาเป็นลูกค้าประจำมากขึ้นครับผม
ก็เลยแบบว่าอะมันไหนๆชื่อมันก็เป็นจีนอยู่แล้ว
เลยตั้งชื่อเป็นเหมือนนิยายจอมยุทธไปเลยนะครับ
เป็นยังไงล่ะคะทั้งใหญ่ทั้งน่าทาน
บอกได้เลยว่าอิ่มจุกๆสมชื่อเมนูบะหมี่แปดเซียนเจ้ายุทธจักรจริงๆ
นอกจากตัวบะหมี่แปดเซียนของร้านนี้จะโด่งดังและอร่อยแล้วนั้น
เมนูต้นตำรับอย่างก๋วยเตี๋ยวแคะของร้านนี้ก็อร่อยเด็ดดวงไม่แพ้กันเลยนะคะ ว้าว
ต้นกำเนิดร้านก๋วยเตี๋ยวแคะสี่พระยาก็คือตั้งแต่สมัยรุ่นทวดนะครับผม

เข้ามาจากเมืองจีนนะครับผมสูตรนี้ก็มาจากเมืองจีนนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวแคะสูตรของที่ร้านก็คือหนึ่งใช้สูตรดั้งเดิม
และสองวัตถุดิบที่ร้านนะครับก็จะใช้วัตถุดิบชั้นดีนะครับ
แล้วก็เนื้อหมูเนี่ยก็จะใช้เนื้อหมูที่อายุครบหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ
เนื้อจะไม่เหม็นสาบนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหมูที่ไม่ติดมันนะครับ
คัดมาไม่ติดมันแล้วก็เวลาเนื้อบดก็คือเอาเนื้อแดงทั้งนั้นเลยอะไปบด
เส้นบะหมี่เราก็สั่งพิเศษนะครับคือเราตั้งแต่เปิดร้านมานะครับ
ก็เปิดร้านมา แปดสิบ ปีเนี่ยเราก็จะใช้บะหมี่เจ้านี้มาตลอดนะครับผม
แล้วก็เป็นเกรดที่พรีเมียมที่สุดของที่ที่โรงงานเขาทำนะครับผม
พูดง่ายว่าโรงงานนี้เขาจะไม่ค่อยผลิตเกรดนี้ให้กับร้านอื่นแล้ว
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาผลิตแล้วเขาขาดทุนแต่เขาก็ให้กับร้านประจำเท่านั้นนะครับ
น้ำซุปเรานะครับก็จะเคี่ยวตั้งแต่เช้านะครับ
คือเช้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะเคี่ยวน้ำซุปเลยตั้งแต่หกโมงเช้า
เปิดร้าน สิบโมงนะครับผมก็ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงในการเคี่ยวน้ำซุป
แล้วเราก็จะใช้กระดูกสองอย่างนะครับก็คือกระดูกเอียเล้งก็คือกระดูกสันหลังของหมูนะครับ
และสองก็คือกระดูกขาตั้งก็คือกระดูก ท่อนขาของหมูนะครับ
เข้าไปเคี่ยวแล้วก็ใส่กับเครื่องเทศของเราแต่จะเป็นน้ำซุปใสนะครับผม
เป็นนมใสเวลาเราจะดูเราแบบว่ามันจะมีรสชาติหรือเปล่า
แต่เวลาชิมเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเป็นรสชาติของกระดูกหมูขึ้นมาครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวแคระสี่พระยานะครับอยู่ตรงถนนสี่พระยานะครับ
ห่างจากสี่แยกสี่พระยาที่ตัดกับถนนเจริญกรุงเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับผม
อยู่ทางด้านขวามือ อยู่ตรงข้ามซอยวัดมหาพุทธารามครับ
เราขายทุกวันนะครับไม่ค่อยจะหยุดร้านเท่าไหร่นะครับผม
เปิดเวลา สิบโมงเช้านะครับ แล้วก็เก็บร้านประมาณ สามโมงเย็นครับผม
เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า หก ศูนย์ เก้า สอง ครับ
ก็ขอเชิญชวนลูกค้านะครับที่คนที่ยังไม่เคยทานนะครับ
ลองมาทานก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านดูนะครับ
และรสชาติเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ
ก็ขอให้ลองมาชิมกันดูนะครับผม
สถานยุทธจักรนี่กินกันสามวันแปดวันคงไม่หมดละมั้ง